เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางค่ะ
แม่ค้าขายของชำคนหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์
จะไปขายของที่ตลาดสักช่วงเช้ามืด

บอกว่าจะเอาเงินเธอก็ตกใจกลัวค่ะ
ก็ควักเงินให้ไปคนร้ายเนี่ยได้ไป
หมื่นบาทเลยนะคะเป็นเงินสดเลย

แล้วเงินสามหมื่นบาทนี้นะโอ้โหสงสารแม่ค้ามากเลย

กับอีกหลายคนนะคะเหตุการณ์เนี่ย

ในตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ

นางบุญทองแดงชัยวัยหกสิบแปดปีนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ย

ออกไปขายของที่ตลาดศรีหมวดเกล้าเลย
อยู่มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน

ทีนี้ด้วยความกลัวนางบุญทองเขาก็เลยต้อง
ควักเงินจากกระเป๋าผ้ากันเปื้อนสามมัด

ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไป

ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี่แหละ
แต่คนร้ายดักจี้ชิงไปหมดแล้ว

แล้วก็เงินเงินเงินเงินที่จำนวน
เงินประมาณกี่บาทนะฮะ ประมาณประมาณสามหมื่นปลายเจ้า สามหมื่นมัดไหนหมื่นเอ็ดปลาย เมื่อสองคนเจ้า คนไล่ คนไล่มากี่คนนะ มาแล้วแล้วตอน
ก็เชิญตัวนางบุญทองไปสอบปากคำอย่างละเอียด

แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ติดตามจับตัวคนร้ายทั้งสองคน